กับคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้าน

เพราะว่าเมื่อวานนี้วันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ
ทั้งเจ๊บ้าบินแล้วก็ครูปรีชา
จะต้องเดินทางไปรายงานตัวต่อสารอาญา
หลังจากที่ครบกำหนดฝากขัง สี่สิบแปด วัน
และทีนี้การเดินทางไปเนี่ยนะคะ
นอกจากไปครบกำหนดฝากขังประรางานตัวแล้ว

เพราะว่าอายการโอนสำนวนกลับไปที่กองปราบปราม
ส่วนฝั่งของทนายตั้มก็มีความเคลื่อนไหว

ฟ้องต่อสารกาญจนบุรีเหมือนกับครูปีชาเลย

เอาครูปีชาก่อนละกันเมื่อวานนี้นะคะ
ครูปรีชาไคร่ครวนและนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิน
ทั้งคู่นี้เป็นผู้ต้องหาในคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท
ก็คือฐานแจ้งความเท็จอันเป็นเหตุ
ให้ผู้อื่นได้ต้องได้รับโทษเนี่ยนะคะ
เดินทางมารายงานตัวที่สารอาญารัชดาพิเศษ
หลังจากที่ครบกำหนดฝากขัง สี่สิบแปด วัน
มาพร้อมทนายความของทั้งสองคนนะคะ

ทนายความของคุณครูปรีชาบอกว่า
ได้ทำเรื่องขอเงินประกันคืน
เพราะว่าหลังจากที่มีการโอนสำนวนกลับไปกองปราบ

และหลังจากนั้นก็เข้าไปรับฟังคำสั่ง
กรณีที่อายการมีความเห็นสั่งคืนสำนวนการสอบสวน

แล้วก็จะต้องส่งต่อให้กับปปชเป็นผู้พิจารณา
เพราะเห็นว่าครูและก็เจ๊บ้าบินตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดี
สนับสนุนพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลอดีต
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีกระทำผิด
ตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
โดยบอกว่าจะรอให้ตำรวจกองปราบส่งสำนวนไปที่ปปชก่อน
นายบอกจึงจะทำหนังสือนำพยานหักล้าง

เป็นพยานที่บอกว่ามีอยู่เนี่ย
เป็นพยานหักล้างเอาไปส่งให้กับปปชเพื่อพิจารณาเพิ่มเติมอีกที
และก็จะขอความเป็นธรรมไปในตัวพร้อมกันด้วย
ก็ยังมั่นใจยังยืนยันนะฮะแล้วก็ไม่หนักใจ
ทำงานเต็มที่อยู่แล้วยืนยันความบริสุทธิ์ของครูปรีชาอยู่
อันนี้ทนายวรยุทธ์บุญวงศัยผู้รับผิดชอบนะฮะ

คุณครูปรีชาก็ออกมาคุยกับผู้สื่อข่าว
เปิดเผยด้วยสีหน้ายิ้มแย้มบอก
ขอขอบคุณสำนักงานอายการสูงสุด
ที่มีคำสั่งส่งสำนวนไปให้ปปชพิจารณาคดี

รวมทั้งประชาชนที่ติดตามคดีนี้
คาดว่าไม่นานจะได้รู้ความจริงว่าคืออะไร

ทั้งนี้การทำงานของทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อายการสูงสุดจะเป็นไปด้วยความยุติธรรม
และคุณครูปรีชายืนยันบอก
ไม่เคยรู้จักกับพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลมาก่อน
มารู้จักเพราะเป็นทีมงานพนักงานสอบสวนในพื้นที่

เมื่อวานก็สีหน้าสีตายิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะ
ส่วนเจ๊บ้าบินเองเมื่อวานก็มาพร้อมกับทนายความของเจ๊
คือทนายสุชพงศ์บุญเสริมนะครับ
ทนายเองก็บอกว่าคดีที่ปปชดำเนินการข้อหาสนับ

อัตราโทษจะสูงกว่า สองในสาม ของสำนวน
ที่ตำรวจกองปราบส่งให้อายการ
แต่การไม่ฟ้องที่สารอาญาเป็นผลดีสำหรับคนยากจน

เดินทางมาศาลบ่อยก็ถือว่าเป็นการลดภาระลง
แต่เรื่องคดีถือว่าเท่าเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ก็ต้องต่อสู้ไปตามขั้นตอน
นี่ทนายของเจ๊บ้าบินพูดนะครับ
อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวของทางฝากฝั่งของคุณครูปรีชา

ใช่ค่ะส่วนความเคลื่อนไหวของทางฝากฝั่งหมวดจรูน

เมื่อวานนี้นะคะในช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา
ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ทนายตั้มก็คือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขา
ที่การมูลนิธิทีมงานทนายความเพื่อประชาชน
หมวดจรูนก็คือร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
ยื่นฟ้องสามคนด้วยกัน
ครูปีชาฟ้องเจ๊บ้าบินและฟ้องเจ๊พัด
ในฐานเบิกความเท็จ
เบิกความเท็จในคดีที่มีการไต่สวนคดีแพ่ง

อายัดเงินในบัญชีของหมวดจรูน
ที่ตอนแรกถูกสามสิบล้านใช่ไหม

อายัดเนี่ยถูกอายัดอยู่ตอนนี้ยังอยู่ในบัญชีนะ
หมวดจรูนไม่ได้ใช้เงินเนี่ยนะคะยี่สิบห้าล้านบาท
แล้วก็ระบุว่านอกจากมายื่นเรื่องต่อสาร

ได้รวบรวมพยานหลักฐานที่เชื่อได้ว่า
ครูปรีชาไม่ได้เป็นคนมาซื้อลอตเตอรี่
ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จริง
แต่ว่าจะแสดงในชั้นศาลเท่านั้น

เป็นคนเหรอหรือว่าเป็นกล้องวงจรปิดหรือว่าเป็นอะไร
ยังไม่บอกจะเอาไปแสดงในชั้นศาลนะคะ

ไม่รู้เห็นเหตุการณ์หรือไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริง
แต่ว่ามาเป็นพยานให้การ
ทั้งในอนาคต หรือที่ทำมาแล้วก็ตาม
หากตรวจสอบพบว่าในข้อมูลไม่ตรงกับความเป็นจริง
จะดำเนินคดีนะคะทั้งทางแพ่งและทางอาญา
กับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการ

นะฮะส่วนกรณีที่อายการ

ทนายตั้มบอกว่าถือเป็นดุลพินิษฐ์ของอายการ
ไม่ขอก้าวล่วงแต่ขอวิงวอนไปยังปปชว่า

เพราะเรื่องนี้อยู่ในความสนใจของประชาชน
และสัปดาห์หน้าอาจจะมีการฟ้องร้องเพิ่มอีกก็เป็นได้
ส่วนคดีแพ่งจะขึ้นศาลในวันที่
ขออภัยในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้แล้วนะครับ
โดยหลักกฎหมายแล้วก็ต้องมีการเลื่อนคดีออกไป
เพื่อรอคำสั่งทางคดีอาญาซะก่อน
ตอนนี้คดีแพ่งก็มาจี้แล้วนะ

แต่ทีนี้ก็ต้องรอคดีอาญาที่ส่งไปให้ปปชอยู่
ว่าจะยังไงทนายตั้มเปิดเผย
ถามว่าหมวดจบรูนเมื่อวานคุยกับผู้สิทธิ์ข่าวไหม

ก็ผู้สื่อข่าวก็ถามว่ากังวลอะไรไหม
รวมทั้งเรื่องของที่ครูปีชาบอกว่ามีพยานหลายคนเพิ่มเติม
และไม่ขอเปิดเผยจะเปิดเผยในศาลเท่านั้นเหมือนกัน
ประโยคเดียวกันเลยบอกไม่ได้รู้สึกกังวลใดนะ
ที่ฝ่ายครูปีชาบอกจะมีพยานเพิ่มเติมขึ้นเรื่อย
เรื่อยซึ่งครูปีชาบอกก็มีหลายคนเหมือนกันนะเกือบสิบคน
ซึ่งเขาบอกว่าเรื่องนี้ครูปีชาบอกว่า
ถ้าเปิดเผยออกมาเนี่ยจะทำให้คดีพลิกได้

เพราะเคยบอกพนักงานสอบสวนตั้งแต่แรกแล้ว
ถ้ามีพยานหลักฐานอะไรไม่ว่ากล้องวงจรปิด
หรือหลักฐานเป็นพยานบุคคลอะไรต่างเนี่ย
ให้เอาออกมาชี้แจงเลย
แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่เห็นเลยนะ

คือหมวดจรูนบอกว่าก็แล้วแต่นะ
แล้วแต่ใครจะทำอะไรนะฮะ
ใครทำอะไรก็น่าจะรู้ตื้นลึกหนาบางกันดีอยู่แล้วนะครับ

ช่วงนี้ถ้าพูดว่าสบายใจไหม อืม
อืม เฮ้อ

แต่ไม่กลัวนะว่าคดีจะพลิกกลับ
เพราะพยานอะไรต่อมีอะไรที่เขาอ้างนั้น
ภาพกล้องวงจรปิดและอื่น
ก็อยากให้เขาเอามาให้ได้จริงนะ
เพราะก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามีแต่ไม่เห็นเอามาให้ได้จริงเลย

สุดท้ายไม่เห็นมีอะไรสักอย่างเลย
อ้างว่าจะนำพยานออกมาเยอะแยะแต่ไม่มีอะไรสักอย่างแบบนี้
วดจรูนก็เลยบอกว่าผมก็เลยไม่กลัวไง

มีอะไรบ้างมีพยานอะไรบ้าง
สำหรับคดีนี้นะคะที่หมวดจรูนไปยื่นฟ้องด้วยตัวเอง
ต่อสารกาญจนบุรีสารนัดไต่สวนมูลฟ้อง

บอกว่าคดีนี้ไม่ใช่เป็นกรณีที่อายการสั่งไม่ฟ้อง

เพราะยังไม่มีการวินิจฉัยชี้ขาดในเนื้อหา
ส่วนผู้ต้องหาที่ออกมาแสดงความยินดีความดีใจ
อายการไม่ฟ้องอาจเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน

เพราะต้องทำให้ถูกต้องตามพรบประกอบรัฐธรรมนูล
เรื่องอำนาจของปปชเท่านั้น
ข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นความผิดกรรมเดียว

ความผิดเดียวกันเจตนาเดียวกัน
เมื่อเป็นความผิดเกี่ยวพันกัน
ก็ต้องถือว่าเป็นกรรมเดียวกัน
นี่อายการบอกแบบนี้นะครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อายการให้ความระมัดระวัง
ว่าในการกระทำผิดกรรมเดียวนั้น
ต้องไม่ลงโทษผู้กระทำความผิดกรรมนั้น

นี่คือเหตุผลที่ต้องส่งสำนวนกลับไป
ถือเป็นวิถีทางที่ทำให้กฎหมายมีความศักดิ์สิทธิ์
และมีประสิทธิภาพที่แท้จริง

โศกสำนักงานอายการสูงสุด
ศลวัฒน์อินทุจันยงนั่นเองนะครับ ส่วนฝากฝั่งที่ต้องรับมาทำคดีเนี่ย
ปปชก็มีการพูดเหมือนกันนะเมื่อวานนี้นะคะ
การปปชเมื่อวานนี้ได้พูดถึงกรณี

บอกว่าตำรวจกองปราบส่งมาให้แล้วแหละ
สำหรับสำนวนนี้ตั้งแต่ สิบเจ็ด เมษายน
เพื่อรวมกับสำนวนคดีที่พลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
อดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี

ก็สั่งการให้สำนักไต่สวนภาคหนึ่ง
รับไปเร่งรัดดำเนินการให้เร็วที่สุด
เพราะเป็นเรื่องที่อยู่ให้เป็นเรื่องที่สังคมไทย
ให้ความสนใจและสนใจมาหลายเดือนแล้ว
ส่วนเมื่อวานอีกคนที่มีความเคลื่อนไหวเล็กนะก็คือนายแผน
ที่ผ่านมาผมไม่ได้ให้การเท็จแต่อย่างใด
ทีนี้ตำรวจพนักงานสอบสวนกองปราบก็

ในวันที่ สาม พฤษภาคมนี้
ความเคลื่อนไหวใหญ่คืออยู่ที่ปปชแล้วตอนนี้
แล้วก็ทนายตั้มก็ต้องรอเหมือนกัน
คือตอนนี้หลายสารมากใช้หลายสารนะคดีเดียวเนี่ยนะคะ นะครับ